ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของคุณป้ามหาภัย อืมที่เราเล่าไปนี่
ตามที่โลกออนไลน์เขาเรียกขานกันเอ่อก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไป
ถ่ายรูปของคุณป้าท่านนี้ได้ค่ะแถวถนนรัชดาบอกว่าเนี่ย
ก็จำได้เพราะว่าคุณป้าเนี่ยเข้ามาหาเธอมาบอกว่า หลงทาง
นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปจะขอเงินอะ อืมแล้วคุณป้าจะใส่ชุดดำตลอด
แล้วก็จะถือร่มอะไรแบบนี้จะแต่งตัวแบบนี้ทุกครั้ง
คือข้าวของพลุงพลังทำทีว่าถามเป็นคนต่างชาติหรือเปล่า
พอรู้เป็นคนไทยก็คุยนู่นคุยนี่แต่คนที่เขาถ่ายภาพคุณป้าได้คนล่าสุดแล้วมาโพสต์เตือนเนี่ย
บอกว่าเขาจำได้เพราะมีคนเตือนไว้หลายคนละ
ไปเจอคุณป้าคนนี้อายุสักห้าสิบกว่าที่นู่นที่นี่ที่นั่น
บอกว่ามีปัญหาขอยืมเงินหน่อย จะชอบอ้างว่ากระเป๋าตัวเองโดนกรีด
แล้วก็ไม่มีเงินเลยขอเงินกลับบ้าน ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาเบอร์โทรมา
เอาบัญชีมาเดี๋ยวป้าโอนให้สุดท้ายก็หายเงียบเนี่ยนะฮะ
ก็ตามไปกันนะฮะจนสืบเสาะไปถึงที่อยู่ของป้า
อยู่แถวลาดพร้าวด้วยค่ะนะซึ่งหลังจากเกิดเหตุเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น
ก็หายไปจากที่อยู่นั่นแหละนะครับเขาก็ไปเปิดห้องเปิดหับให้ดูโอ้โห
ข้าวของเครื่องใช้ก็เยอะแยะอยู่พอสมควรนะรวมทั้งบัญชีเบอร์ทงเบอร์โทรอะไรของคนที่
อาจจะไปขอเงินเขาแล้วก็จดบัญชีอะไรเขาไว้เนี่ยอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะ
แต่ไม่เจอตัวคุณป้า แต่ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้หกโมงเย็นตำรวจสอนอห้วยขวาง
ตามพบตัวแล้วนะครับคุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบสามปี
ชื่อนางสาวยุภาพรนะฮะที่ชาวบ้าน
ชาวเน็ตเขาเรียกขานกันว่าคุณป้ามหาภัยนะ
ก็เชิญตัวมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีฐานดูหมินซึ่งหน้า
เพราะว่ามีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความเอาไว้
เนื่องจากเวลาที่ป้าไปอ้างกับชาวบ้านว่าโดนกรีดกระเป๋า
ถูกขโมยของมีค่ากลับบ้านไม่ได้ขอเงินหน่อยเนี่ย
ถ้าคนไหนเขาไม่ให้ จะไปด่าทอเขา
เขาก็มีคนมาแจ้งความ ในข้อหาดูหมินซึ่งหน้านะครับ

จากการสอบสวนพบว่า คุณป้าก่อเหตุลักษณะแบบนี้
คือตระเวนไปทำแบบนี้สองปีกว่าแล้วค่ะนะฮะโดยส่วนตัวแล้ว
ป้ารู้สึกและเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ใช่เรื่องผิด
เพราะไม่ได้ไปขโมยของใคร
ที่ทำไป ก็คือเรื่องของแต่ละคน ที่ เขาจะให้
แล้วมันก็คือความสุขในทุกเช้าของป้าป้าบอกนะ
ที่ป้าจะนั่งรถออกไปเรื่อยไปเจอผู้เจอคนไปขอความช่วยเหลือจากเขา
ไปขอความช่วยเหลือจากคนที่พบเห็น
คนที่เขาให้ก็ถือว่าก็เป็นความสุขของเขา
แต่ละวันที่ออกไปหาเงินก็จะมีเป้าหมายว่าจะต้องได้เงินเท่าไหร่
ส่วนเงินที่ได้มาป้าบอกว่าก็เอาไปใช้สอยตามปกติ

เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการสอบถามกันเนี่ยนะโอ้โห

ปัจจุบันนี้ยังเรียนอยู่นะฮะ ลงทะเบียนเรียนอยู่นะ
เรียนคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งด้วย
ก่อนหน้านี้ทำงานเป็น นักสื่อสารองค์กรเป็นโบรกเกอร์ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้วิธีการคิดกระบวนการคิดของคุณป้าเนี่ย
มันอาจจะมีอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย เกี่ยวกับด้านเงินทอง
ต้องฟังดูคำตอบคุณป้าเวลานักข่าวเราคุยด้วยก็จะเข้าใจว่าซับซ้อนยังไง
ถูกต้องเนี่ยโอ้โหดูป้าก็จดอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
อันนี้จับได้เมื่อวานตอนหกโมงเย็นนะไปตามเจอตัวนะครับ
มาที่สอนอห้วยขวางเช้าวันนี้ตำรวจก็ต้องทำตามขั้นตอนครับ
ก็นำตัว คุณป้ายุภาพร ไปเปรียบเทียบปรับที่สารแขวงพระนครเหนือนะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราก็ได้เจอนะก่อนที่ตำรวจจะพาไปศาลนะครับ
ก็เลยถามป้าเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราก็ไป ค่ะ
คือคุณป้าตอบมาก็ นักข่าวเราบอกว่าก็
มึน นักข่าวเรามึน งงหน่อย เออป้าบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับป้าเท่าไหร่นักแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิด
หากเทียบกับเรื่อง ความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมเนี่ย
มันใหญ่กว่าเรื่องของป้ามาก แต่ป้าเนี่ยไม่ขอพูดอะไรมาก
เดี๋ยวจะละเมิดอำนาจศาล หลังเสร็จสิ้นคดีคงไม่กลับไปที่ห้องพัก
ที่อยู่ย่านลาดพร้าวแล้วที่เช่าอยู่อะค่ะ
เจ้าของบอกอ่าคนดูแลบอกวันละห้าร้อย ใช่จ่ายเป็นรายวันอะ
ดีแล้วป้าหาที่อื่นถูก หรือไม่ก็ไปเช่าแบบเป็นรายเดือนเอา
แล้วป้าบอกว่าตอนนี้ ป้ายังมีภารกิจทางความคิดอีกหลายอย่าง
ที่ป้าจะต้องไปทำ อ่าเดี๋ยวท่านฟังดูนะฮะ ค่ะ
หลายอย่างนะคะไม่กล้าพูดมากค่ะเดี๋ยวก็ประเคนคดีให้คุณพี่อีกแล้วนะคะ
ป้ามันมีคนเข้าใจผิดเราเยอะเราอยากจะบอกอะไรกับสังคมไหม
ตอนนี้อยากจะบอกอยู่เหมือนกันแต่ขออนุญาตก่อนนะคะขึ้นศาลก่อน
สั้นๆไม่ได้ค่ะไม่ได้ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปละเมิดท่านนะคะ
ละเมิดอำนาจศาลไม่ ดี คุณป้า เราจงใจหลอกเขาจริงไหมหรือว่าเขา
ให้โดยเสน่หา จะพูดอย่างนี้ยังไม่ตอบนะคะ เดี๋ยวให้พี่ขึ้นศาลก่อน มันมีนัยยะภายใต้ความคิดนี้นะคะ อ่า
เป็นยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ก็

เสื้อสีชมพูชมพูน่างงเลยเห็นไหมล่ะเนี่ยนักข่าวเรา
คุณสุปรีดาก็ยังถามคุณป้าถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ที่เป็นเหมือนกับเป็นจุดขายของป้าก็คือชุดสีดำ
แต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมเจอที่ไหนก็แบบนี้นะใครเจอก็อย่างนี้นะครับ
เป็นภาพติดตาชาวเน็ตอะป้าบอกว่าไม่เคยใส่เสื้อผ้าสีอื่นเลยนะฮะ
ใส่แต่สีดำเพราะสีดำ
มีนัยสำคัญที่ดีสำหรับคนที่จะเจริญในอนาคต

เขา ก็เท่าที่คุยนะฮะใจความสำคัญที่จับได้ก็คือป้าเนี่ยจะ
เวลาพูดเวลาจะสื่อออกมาจะค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ให้ความสำคัญเรื่องการเงินมากอ๋อเรียนเศรษฐศาสตร์นี่เนอะ
ใช่แต่ไม่รู้ให้ความสำคัญมากไปหรือเปล่า คือพูดอะไรเนี่ยจะวนมาเรื่องการเงินนะ ค่ะ
ถามไปถามมาป้าก็จะบอกว่าเงินเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคน
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาคนจนเนี่ยนะถ้าไม่มีการกระจายรายได้ให้กับคนรากย่าเนี่ย
คือ คิดว่าป้าจะพูดต่อ ป้าบอกว่าอย่าให้ป้าพูดกว่านี้เลยเดี๋ยวมันจะยาว ค่ะ
แต่ป้าก็พูดถูกนะเงินมันสำคัญนะ มันสำคัญจริงนะ ใช่
เราต้องกระจายไปให้รากย่าก็จริงนะ เออป้าก็ไม่ได้พูดผิดอะไร จริงไง ก็คุณสุดปรีดาบอกกำลังจะฟังต่อว่าป้าจะบอกว่าต้องแก้ยังไง
แล้วที่ขึ้นศาลวันนี้นะครับที่ตำรวจพาไปส่งสารแขวงพระนครเหนือเนี่ย
เป็นข้อหาดูหมินซึ่งหน้านะครับท่านผู้ชมครับอ่าเป็นกรณีที่มีคนไปฟ้องเรื่องไปไปว่า
ไปด่าเขาที่ไม่ได้ให้เงินไม่เกี่ยวข้องกับที่ไปตะเวนขอเงินเขาจะไปบอกว่าถูกกรีดกระเป๋าอะไร
แล้วก็ขอเงินอะไรเขานะอันนี้ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
หลังจากนำตัวป้าไป เปรียบเทียบปรับที่ศาลแขวงพระนครเหนือนะครับ
สารท่านก็พิเคราะห์พฤติกรรมตามข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
แล้วก็ไต่สวนคุณป้าแล้วตามคำให้การ
แต่คุณป้าไม่มีเงินชำระค่าปรับแล้วก็ติดต่อยาดไม่ได้ด้วย
ตำรวจบอกว่าอ้าวแล้วโทรศัพท์มือถือล่ะลองติดต่อญาติซิ
คือป้าเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือ ค่ะแต่ในโทรศัพท์มือถือไม่มีซิมการ์ดนะฮะ

เพราะฉะนั้นที่แบบไปเจอคนแล้วก็แบบขอเบอร์โทรขอเบอร์โทรมันถึงไม่มีการตอบกลับไง

ก็เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยต้องควบคุมตัวไปกักขังแทนค่าปรับนะครับ
เพราะว่าคุณป้าไม่มีเงินที่จะเสียค่าปรับ
ก็ต้องถูกกักขังแทนค่าปรับที่ทันทะสถานหญิงกลางเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
โดยคิดอัตราโทษกักขังหนึ่งวันแทนการชำระเงินค่าปรับห้าร้อยบาท
ตามคำพิพากษาของศาลคือต้องปรับเงิน สามพัน บาท
ป้าก็ต้องถูกกักขังหกวัน นะฮะ
คืออีกมุมหนึ่งก็น่าเห็นใจแกนะ
ก็ไม่รู้ว่ามีญาติพี่น้องอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องลองพาไปคุยกับคุณหมอบ้าง
ใช่แต่ถ้ามีญาติพี่น้องก็ไปดูแลแกหน่อยสามพัน
แล้วก็อาจจะพาแกไปหาหมอดีกว่าที่แกต้องถูกกักขัง
ก็ถ้าเผื่อมีญาติจริงนะฮะอยู่ที่ไหนยังไงก็ลองติดต่อทางสนห้วยขวางก็ได้นะครับ